พฤติกรรมที่แม่ขอร้องไปทำโพลมาแล้วนะคะ ค่ะ
ว่าคุณผู้ชายกรุณาอย่าทำ
อันดับที่สามถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ
ก็คือหน้าใหญ่ใจป่าหรือว่าขี้เหนียวจนเกินไป

เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงลูกน้องตลอดเวลา

เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองโชว์ป๋าโชว์เหนือตลอดเวลา

เป็นคนสปอร์ตไงการมีน้ำใจเป็นเรื่องที่ดีไงแม่
สามีเราก็จะเป็นที่รักของสังคม
คนเพื่อนก็จะรัก คนรอบข้างเพื่อนบ้านก็จะรัก
Happy สามีเราเป็นคนมีน้ำใจ
ได้ ถูกต้อง แต่มันควรจะเป็นโอกาสพิเศษ ค่ะ
หรือว่านานๆครั้งมันก็โอเคแต่ถ้าเกือบ ทุกวันอืม
หรือทุกวันศุกร์อย่างเงี้ย คือถ้าคุณไม่มีเมียไม่มีลูก อืมอื
ไม่มีครอบครัว โอเคคุณทำไปไม่ผิด อืม
ไอ้เงินที่เอาไปเลี้ยงไปโชว์ป๋า
เก็บเป็นเงินออมไว้ให้เมียให้ลูกดีไหม
หรือเงินใช้จ่ายรายเดือนค่ะผ่อนบ้านค่ะผ่อนรถค่ะ
เทอมค่าเสื้อผ้าลูกค่าเรียนพิเศษ
ค่าจีปาถะค่าเสริมสวยเมียอย่างนี้
เอาไปเลี้ยงเพื่อนให้เมียเสริมสวยสักนิดดีกว่าไหม

ก็ไม่ต้องไปกินข้าวกับเพื่อนไปเลยตัดเลย
เลิกงานเสร็จกลับบ้านเจอเมียอย่างเดียวเลย
แล้วก็แบบว่าไปกินเลี้ยงก็มื้อนั้นก็คือแบบ
ก็มีมีเจ้ามืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กินฟรี
พยายามไปงานเลี้ยงที่เขาแบบว่าเออเลี้ยงข้าวฟรี
เราก็จะได้กินฟรีเงินก็เก็บไว้ครอบครัวอย่างเดียวเลย

อันนั้นก็อยู่ใน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือขี้เหนียวเกินจัดอยู่ในนิสัยที่ควรจะเลิกเหมือนกัน

แม่ต้องการอะไรพอเขาสปอร์ตก็ไม่ได้
แม่ก็บอกขี้เหนียวก็ไม่ได้ แม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็ไม่ได้
เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแบบประเภทพวกขี้เหนียวเกินมันจะเป็น feel ประมาณแบบ
ถึงเวลาจะจ่ายเงิน กินนะถึงเวลากินกินนะ อ่า
แต่ถึง เวลาจะจ่ายอุ้ยเฮ้ยกระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามาว่ะ อ่า
หรือบางทีเอ้ยจะรู้ว่าจะจ่ายตังค์นะเฮ้ยเดี๋ยวไปห้องน้ำ ก่อนนะ ลืมไปเข้าห้องน้ำ

หรือกระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวโอนเข้าไปเดี๋ยวโอนเข้าไป โอนลืมเลยจ้ะ อ่

อันนี้ก็ไม่โอนแล้วบางทีอะ เพื่อนจะมีความน่าอาย อืม

ครั้งเนี่ยเขาอาจจะลืมก็ได้ แต่แต่ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ทุกครั้งอะ อันนี้ก็ ไม่เห็นด้วย เอ อะ ก็ ไม่เอาเออ
แล้วเมียจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไอ้ที่แบบว่าใจป้ำใจป๋าเกิน
เก็บเงินอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นเงินออมดีกว่าเพราะว่าบาง คนเนี่ยใช้เดือนชนเดือนก็ไม่ไหว เอออ่
ถูกไหมถ้าเราเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อน แล้วเราต้องมาเดือนชนเดือนโดยที่ เราไม่มีเงินออมเลย ค่ะ อืม อื
เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาครอบครัวลำบากนะอันนั้นก็เยอะเกิน
อันดับสอง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบไม่ไหวจะทนจริงๆอะ ค่ะ

ขี้โม้ขี้อวดชอบขิงใส่ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นปะ
เจอไหมผู้ชายแบบนี้แม่เคยเจอไหม?

ไอ้รถรุ่นเนี้ยจะออกแล้วมึงซื้อรุ่นนี้ดิ
๖ล้านเองชิวตรงนี้ในใจแบบ

อะไรมันจะขนาดนั้นวะ เออ

ดูบอลด้วยกันไอ้นักบอลมันเตะพลาด

ไปแล้ว คือถ้าถ้ามึง

ทำเล่นได้เนี่ยมันมานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
เตะอยู่ตรงนั้นแล้วเคยเห็นปะล่ะไอ้พวกที่เวลาอย่างเงี้ย

เขาก็ไม่ต้องการจะโชว์อะไรจริงหรอก

บางทีก็บางทีแบบแม่ก็คิดเป็นแบบซีเรียสเกินไปหรือเปล่า
จริงเคยเจอป่ะมันต้องเจอบ้างแหละ

เคยเจอเคยเจอแบบผู้ชายขี้คุย

อย่างเช่นแบบสมมติว่าโชว์ป๋าไง
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือแบบเนี่ยทั้งตึกเนี่ยของผมหมดเลย

อะไรอย่างเงี้ย เออ เออแล้วแล้วก็จะมีแบบหุ้นแบบว่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไปร้านผมเด็
ร้านผมเฮ้ยเนี่ยของผม
บางทีก็เคยคุยไว้ว่าคนนี้เขารู้จักบางทีเราต้องการความช่วยเหลือบอกติดต่อให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ อะไรอย่างนี้ก็ มีมีมี อ่าไม่ได้ หรือบางทีไปหรือบางทีไปถามคนที่เขาขี้โม้ไว้ เฮ้ยรู้จักคนนี้แบบ ใครอะ อะไรอย่างเงี้ยเออเออ เออ เอออะไรอย่างนี้
รู้จัก หน้าตาแต่ไม่สนิทโม้ไป แล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะพูดเออเออ
อันนี้เห็นด้วยกับแม่นิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นแบบขี้โม้แบบเป็นนิสัยอันเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้นะอะมาอันดับหนึ่ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
เรียกว่าเกินครึ่ง อ่า เลิกเถอะนิสัยแบบนี้

ข่มเมียต่อหน้าเพื่อน อันนี้บอกเลยว่าทำไม่ได้อย่างแม่
อันนี้เห็นด้วย อันนี้เห็นด้วยเลย เพราะว่าเนี่ย สำรวจมากี่เปอร์เซ็นต์นะ อย่า เลยนะเออ ห้าสิบ
แสดงว่าเรายังเป็นคนแบบส่วนใหญ่อยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฉันเห็นด้วย
เพราะว่าข่มเมียไม่ได้ แล้วพวกเราอยู่ในส่วนไหน

เห็นด้วยจริงๆแล้วเนี่ยการข่มเมียเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติเมียหรือว่าไม่ให้เกียรติคู่คู่ ชีวิตเรา นะคะ คู่ของเรา
อันนี้ไม่ชอบมากๆ อย่างเช่น สมมุติว่าแบบว่าสามีพูดอยู่แล้วก็เมียอยากมีส่วนร่วมอะไร เงี้ย อ่ามี
แสดงความคิดเห็นส่วนร่วมผู้ชายบางทีก็จะพูดว่า ว้ายเธอจะไปรู้อะไรอยู่แต่บ้านเนี่ย เบรก
ไม่รู้เรื่องเลยไปไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงก็จะหน้าจ่อยในวงสังคมที่แบบเป็นเพื่อนเขา
ไม่เห็นด้วยเลยเป็นการแบบข่มแล้วก็ไม่ให้เกียรติภรรยา
แล้วมีอีกนะสมมุติว่าผู้ชายอยู่ในกลุ่มรวมๆกันนะนั่งกินข้าวนั่งอะไร
ชี้นิ้วสั่งเมียเอาเอากับแก้มมาเอาชงเหล้าดิอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นหนิงทำไง ถ้าเป็นแม่หนิงจะทำยังไง สมมติว่าถ้าถ้าผัวใช้ไปนะป้าป้าไปเอากับแก้มมาทำไง
ถ้าต่อหน้าเพื่อนนะ อันนี้เป็นคนดีว่ะ ถ้าต่อหน้าเพื่อนจะทำให้แต่เดี๋ยวกันเถอะเออ เออ อ่า
พื่อนกลับบ้านหมดแล้วเป็นไง รอกัน คือส่วนใหญ่ไอ้บรรดาที่ชอบข่มเมียเนี่ย
จะเป็นบรรดาพวกผัวที่ที่เมียต้องขอเงินใช้ อันเนี้ยหนิงเห็นเยอะมาก นะ ในสังคมที่ ที่เมียต้องขอเงินใช้ เออใช่จริง จริงจริง
แต่คำว่าขอเงินใช้ไม่ได้หมายความว่าภรรยาเนี่ยทำอะไรเองไม่เป็นนะ
ต้องยอมรับนะว่าผู้หญิงก็เสียสละเยอะพอ สมควรนะเสียสละเยอะ
กับการที่เขาแบบตัดสังคมในการทำงานแล้วก็ความเป็นแบบเหมือนคนเราอะพอได้ออกไปทำงานนอกบ้านหรืออะไรก็ตามมันจะมีความแบบความภูมิใจในตัวเอง
ว่าเราอยู่ได้ตัวเองแต่วันหนึ่งอะพอแต่งงานกันไปแล้วอะความคิดของผู้หญิงอะบางทีแบบมันใช้ความเสียสละสูงมาก
ใช่การที่แบบเราต้องเสียสละว่าโอเคหลังจากนี้เราจะทำงานเพื่อครอบครัวคือทำงานที่บ้าน
การเป็นแม่บ้านเนี่ยมันเป็นงานที่หนักมากนะ ถ้าวันหนึ่งแล้วลองให้แบบว่าผู้ชายมาทำงานบ้านแทนผู้หญิงอะ

เขาอาจจะรู้สึกว่าขอไปทำงานนอกบ้านดีกว่า